อะใบเฟิร์นก่อนวันนี้หนูอยากพูดอะไรก่อน
อยากพูดก็ฝากละครเรื่องหลงไฟด้วยนะคะ
เรื่องหลงไฟเหรอคะอ๋อ

เรื่องพี่ก้าวก็ก็ตามที่พี่ก้าวไลฟ์ไปแล้วค่ะ ตามนั้นเลย

หลังจากมีข่าวออกมาหลังจากพี่ก้าวไลฟ์เสร็จแล้ว

ใช่ทุกอย่างก็เกิดจากการคุยกันเรียบร้อย

เพราะว่ากลัวคนเราจะตีความไปแบบต่างนานา
เพราะจริงแล้วมันก็จบลงแค่ตรงนั้นมันมีอะไร
นั้นค่ะ แต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ?

ใช่

แต่จริงแล้วจะเรียกว่าพี่ก้าวก็ยังมาดูแลหนู
ถ้าเกิดว่างานไหนที่พี่ก้าวขายเป็นโบรกอะไรคือปกติค่ะ

อย่างอย่างสาเหตุที่แบบพออย่างอย่างผู้จัดการมันยังไงบ้าง

เมื่อกี้บอกว่าไม่ตรงกันใบเฟิร์น

ก็เก็บเอาไว้ดีกว่า เพราะว่าจริงๆไม่อยากให้พูดเยอะแล้วเดี๋ยวคนจะไปตี

ก็รักหนูหนูก็รักพี่ก้าวคือตอนนี้มันโอเคแล้วก็
ก็เป็นว่าเชื่อเถอะมันไม่มีอะไรค่ะ

ตอนที่แบบเราปรึกษากันแรกๆว่าแบบอย่าพึ่งดีกว่า

ทำไมเราจะทำไม มีปัญหาเรื่องของปัญหา ไม่

เราถึงตัดสินใจไม่อยู่กับพี่ก้าวเราหมายถึงว่าทำไมถึง ก็อย่างที่พี่ก้าว

หลายอย่างออกมาใบเฟิร์นอยากจะพูดตรงไหนก่อน อย่างเรื่องว่าพี่เก้า

พี่เก้า แต่ แต่อีกประเด็นหนึ่งที่หาว่าไม่หัก ไม่หัก สิ

สนับสนุนการที่เราจะมีแฟน ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคนละ
ชื่อพี่เฟิร์นค่ะหนูเรียกว่ายายค่อนข้างขี้บ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดีค่ะก็คือยายก็ยังมาช่วย
มาช่วยหนูมากกว่าตอนนี้ก็ช่วยกันดูไปก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรมาก

ค่ะ เพราะว่าแบบเราก็ทำ

ก็มันจะเป็นยังไงก็ประคับประคองไปด้วยกันแหละค่ะ
ก็ผิดผิดถูกก็ไม่เป็นไรลองดู

ก็มีพี่ก้าวก็ขายงานให้ปกติเลยค่ะ

พี่แก้วก็จะบอกเดี๋ยวมีตัวนี้นะนั่นนี่ทำอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใบเฟิร์นกับทางพี่เก้าเองเรามีสัญญากันไหม

มันเป็นเรื่องของหนูกับพี่ก้าวน้องดาวีเขาเป็นเพื่อนอะเราก็ไม่อยากเอาเขามาแบบอยู่ในประเด็นคือประเด็น

เฟิร์นตัดสินใจเองหรือว่าปรึกษาคนอื่น ก็คุยกันแหละค่ะ
พี่ก้าวมากกว่าไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่น
วันนี้เราเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัวแล้ว ก็ ใช่ไหมหรือว่า

ตั้งแต่พอหมดสัญญาก็คือนักแสดงอิสระ
มีคนติดต่องานเข้ามาเยอะไหมอะ ก็ก็ตอน
ก็มีเรื่อยๆนะคะใช่แล้วก็จะเป็นเป็นพี่
เฟิร์นก็จะมาปรึกษาอะไรเงี้ยว่าจะยังไงดีอะไรเงี้ย จริงๆเรามีเกณฑ์
ถามตัวหนูหนูไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยนี่ก็คือแบบเหมือนก็เริ่มต้นใหม่มากๆเหมือนกันเอาจริงๆก็ก็ยังไม่ค่อยรู้ก็ก็ต้องลองลองลองดูกันไปจริงๆกับกับพี่เฟิร์นเนี่ยค่ะ ที่ผ่านมามีแบบผิดผิดถูกถูก
นั่นน่ะสิคะ ตอนนี้ก็ก็อาจจะเป็นกังวลว่าแบบมันควรจะต้องเป็นยังไงหรือทิศทางไหนอะไรเงี้ยเหมือนพวกหนูก็ยังใหม่ทั้งคู่อะไรเงี้ย
กลัวไหมคะว่าพอไม่มีพี่เก้าแล้วงานมันจะแบบ drop ลงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ไม่ได้กังวลนะคะก็

ส่วนใหญ่ทุกอย่างที่ใช้ชีวิตหรือทำก็คือเท่าที่มันทำได้อยู่แล้ว
เท่าที่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยค่ะนอกจากของประเด็นหลักที่พี่ตีพูดนะ ก็คนก็ สองประเด็นหลักไงก็ยังมีที่เขา อืม เอ่ยชื่อด้วยค่ะ
บอกว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะว่าเรามีข่าวเสียๆกับพี่ก้าวก่อนหน้านี้เรื่องพี่ก้าวนู่นนี่นั่นก็เลยโดนโยงมาเลยว่าตัดสินใจว่าเออออกมาดีกว่า ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่เกี่ยวเลยจริงๆใช่

ข่าวนั้นก็คงไปตั้งแต่ตอนนั้นหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วมันมันไม่เกี่ยวกัน ไม่มี แล้วแล้วสรุปเรื่องท็อปยังไงคะ เอออะ ท็อปท็อปก็ก็โอเคค่ะ ยังไม่ครบ อะสรุปว่าครบไม่ครบลูก อะแต่มีคนบอกอย่าไปเรามาคุยคุย กันอยู่ ใช่ไหม
ก็ก็เจอกันบ้าง

ก็คุยกันมากขึ้นค่ะ เอ้ย กับคนเดียว

อะ จริงๆได้คุยกับท็อปไหมเพราะว่ามันมีชื่อเขาเข้าไปเกี่ยวด้วยตอนที่เราเปลี่ยนผู้จัดการ ไม่

ไม่ได้คุยเรื่องนี้นะคะ ต้องลองถามเขาดู

ก็ปกติก็ไม่อยากรีบร้อนอะไรอะเนาะแต่ตอนนี้มีปัญหาให้เรื่องที่คิดเยอะหลายเรื่อง
ถามไปยิ้มไป ไม่รู้ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรค่ะ

ต้องไปถามเขานี่ก็บอกตรงให้ไปถามเขา
เขาบอกว่าจีบเราจะว่าไงอะ

ไม่หรอกค่ะคือตอนนี้ก็ยังไม่รู้จะเริ่มปรึกษาอะไร

อีกไหมหรือว่าหมายถึงว่าสังกัดช่องหรือสังกัดอะไรอย่างเงี้ย

ตอนนี้ก็แค่แค่จดคิวให้ไม่งงยังงงอยู่เลย
ก็กังวลบ้างค่ะ โอเคค่ะ ดูไทยรัฐทีวี